ร่วมกับทางมิลานสคริเนีย ซึ่งเขาก็พูดถึงนะครับการลงซ้อมในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ด้วยครับ
คือเขาเต็มที่นะครับเขาไม่ซ้อมที่สนามแข่งขันจริงนะครับ
ขอซ้อมเดี่ยวปิดแยกแบบนี้นะครับโดยให้สื่อเข้าไปถ่ายทำได้นะครับ
แต่ก็คงเน้นย้ำพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าหลังจากนี้เขามีโปรแกรมสำคัญ
แต่ว่าเจอกับทีมในยุโรปด้วยกันและเป็นทีมที่มีคุณภาพนะครับ
ยานโคซักกุญซือของโซโลวาเกียนำลูกทีมซ้อมหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เนื่องจากว่าต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่ประเทศไทยด้วย
ก็ให้สื่อบัญชนเก็บภาพ สิบห้า นาทีตามกฎ
หลังซ้อมเสร็จครับเราได้สัมภาษณ์สองคนนะครับ
ซึ่งเป็นนักเตะสำคัญในชุดนี้นอกเหนือจากบาเรคฮัมซิก
เนี่ยครับก็คือมาตินสเกอร์เทลนะครับที่แฟนลิเวอร์พูลรู้จักกันดี
รวมถึงมิลานสคริเนียครับกองหลังดาวรุ่งที่เล่นอยู่กับอินเตอร์มิลาน
ให้พูดถึงรายการนี้กันหน่อยนะครับ
ครั้งนี้จะพยายามทำผลงานอย่างเต็มที่
ตำแหน่งแชมป์เป็นสิ่งที่ทุกทีมมันต้องการอยู่แล้ว
จุดแข็งของทีมชุดนี้ก็คือความเข้าใจในเกม
และประสบการณ์ของผู้เล่นที่มีอายุเฉลี่ยอยู่ในระดับกลาง

จะมีแฟนบอลเจ้าภาพมาเชียร์เต็มสนาม
และสเกอร์เทลนะครับยังตอบคำถามเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลอีกด้วยว่า
ฤดูการนี้ทีมหงแดงโชว์ฟอร์มได้ดี
จากว่ามีการพัฒนาในเรื่องของเกมรับ
เฟอร์กิลฟานไดท์กองหลังที่ซื้อมาจากซาแธมตันหากปรับตัวได้
ทีมก็มีโอกาสทำอันดับในพรีเมอร์ลีกได้ดี

ครับกุญซือชายอิตาลีของทีมชาติสหรัฐอรับเอมิเรตนะครับ

ทั้งอารีมับคุดรวมถึงโอมาอันดูรอมาน
แต่ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นคนอื่นครับ
ทำผลงานดีนั้นได้โชว์ฟอร์มพิสูจน์ตัวเอง
แน่นอนครับเป้าหมายก็คือการพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้เหมือนกันครับ

ตั้งแต่ในช่วงสี่โมงเย็นติดตามกันได้เลยนะครับ

เกมแข่งขัน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
แต่ว่าเรามีเข้ารายการกันก่อนสัญญาณสดจากราชมังคลากีฬาสถานนะครับ

ระหว่างสองคู่นี้เตะนะครับ
ในช่วงกลางพอจบคู่แรกปั๊บเนี่ยนะครับ
ติดตามกันได้ทางหน้าจอไทยรัฐด้วยครับผู้ชนะวันที่ ยี่สิบสอง คือวันนี้จะไปชิงในวันที่ สิบห้า วันอาทิตย์นะครับ
สิบเก้านาทีสามสิบนาทีแล้วก็ชิงที่สามคู่แรก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเวลาเดิมทั้งสองวันนะครับ